สวัสดีครับ เจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีนะครับก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านนะครับที่ติดตามไทยรัฐทีวีตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามาจนถึงณขณะนี้ถึงเวลามาตรวจสอบสภาพอากาศกันครับโดยเฉพาะสุดสัปดาห์นี้ใครที่จะวางแผนท่องเที่ยวเดินทางอาจจะต้องตรวจสอบเป็นพิเศษเป็นอย่างไรมาติดตามกันนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าสองวันที่ผ่านมาหลายจุดหลายพื้นที่แดดค่อนข้างแรงเหลือเกินโดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับแต่ว่าตั้ง
จะเป็นการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมฝนที่ก่อนหน้านี้ก่อตัวในบริเวณอ่าวตังเกียรวมไปถึงบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนามทางตอนบนของสปปลาวตอนนี้อ่อนกำลังแล้วก็สลายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝนที่ยังคงพัดปกคลุมเมืองของเรา
ก็ยังคงอ่อนกำลังดังนั้นภาพรวมในวันนี้ตลอดทั้งวัน
บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่างฝนทั่วไทยยังคงมีน้อยนะครับ
นอกจากนี้เองถ้าหากเราตรวจสอบจากภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ย
ก็จะพบว่าขณะนี้เองบริเวณปากอ่าวเบงกอจะสังเกตว่า
มีการก่อตัวของกลุ่มฝนหย่อมใหญ่ทีเดียว
่อมฝนหย่อมนี้ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยโดยตรง
ก็คือมีการดูดเอา กลุ่มเมฆกลุ่มเมฆฝนที่เกาะตัวในเมืองไทยของเรา
เข้าสู่จุดศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวจึงทำให้เมฆค่อนข้างที่จะบางตาในช่วงบ่ายๆนะครับจึงทำให้แดดค่อนข้างที่จะแรงเป็นพิเศษแต่หย่อมฝนหย่อมนี้เองหลังจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าจะมีการเลื่อนไปบริเวณฝั่งตะวัน
ตกนะครับแน่นอนก็จะส่งผลต่อลักษณะอากาศในเมืองของเราในช่วงสุดสัปดาห์นี้
โดยขณะนี้เองนะครับถึงแม้ว่าเมฆในเมืองไทยจะเบาบางลง
แต่จากการตรวจสอบล่าสุดณขณะนี้ยังมีบางส่วนนะครับ
ได้รับอิทธิพลของหางหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ดังนั้นในตอนนี้นะครับบริเวณดังกล่าวนั้นมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆ

ดังนั้นในหนึ่งชั่วโมงนี้ใครที่อยู่พื้นที่ต่อไปนี้ต้องระวัง

ภาคเหนือที่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ลำปางพิจิตรตากนะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้นขณะนี้ยังไม่พบการก่อตัวของกลุ่มเมฆ

นั่นก็คือบริเวณจังหวัดราชบุรี

มีจังหวัดตราดนะครับภาคใต้ทั้งสองฝั่งขนาดนี้
ยังไม่พบการก่อตัวของกลุ่มเมฆที่สามารถให้จะทำให้เกิดฝนตกได้ณขณะนี้
นี่คือภาพรวมจากการตรวจสอบสดตอนนี้นะครับ
และถ้าหากเราเอาข้อมูลต่างเหล่านี้มาประมวลผล
เพื่อที่จะคาดการณ์สถานการณ์ฝนต่อจากนี้เป็นต้นไปอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็พบว่าพื้นที่ทั่วไทยเนี่ยนะครับถ้าหากเราดูจาก
บริเวณที่มีสีเขียวปรากฏอยู่จะสังเกตว่าวันนี้ตลอดทั้งวัน
ตั้งแต่เหนือจรดใต้มีสีเขียวปกคลุม
อยู่บางเท่านั้นพื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกมาค่อนข้างเยอะ
ฝั่งตะวันตกนะครับเพราะว่าถูกแนวเขาตะนาวศรีกั้นไว้อยู่
สังเกตว่าฝนตกหนักละทีเดียวส่วนเมืองไทยค่อนข้างโล่ง

ตอนบนฝั่งตะวันตกในจังหวัดแม่ห้องศรจังหวัดเชียงราย
และนอกจากนี้ถ้าหากเราคำนวณต่อไป
ก็พบว่าในวันนี้ตลอดทั้งวันครับ
นี่คือการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนรายชั่วโมง

คือบริเวณที่มีฝนตกหนักพื้นที่สีเขียวคือตกปานกลางส่วนสีน้ำเงินครับคือบริเวณตกเบาๆจะสังเกตว่าส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกในบริ
พื้นที่ภาคเหนือซะส่วนใหญ่รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ ตอนกลางฝั่งตะวันตกนะครับฝนที่ตกมาในวันนี้จะตกไม่หนักมากนัก
ก่อนที่ช่วงเย็นค่ำจะมีโอกาสเกิดฝนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
กับบริเวณแนวรอยต่อระหว่างพื้นที่ภาคกลางกับพื้นที่ภาคอีสาน
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดนครราชศรีมาจังหวัดชายภูมิ
ตอนบนนะครับคาดการณ์ว่าจะมีตกต่อเนื่อง
แล้วก็จะตกต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้

ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่าง
จากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีของเรา

จะมีอยู่บางส่วนเท่านั้นตกแบบมาไวไปไว
ในบริเวณตอนกลางของภาคนะครับตามแนวรอยต่อ
ระหว่างจังหวัดสุราชธานีนครศรีธรรมราช
รวมไปถึงจังหวัดกระบี่หลังจากนั้นกลุ่มฝนก็จะค่อยหายไป
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากนี้
แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือหลังจากนี้เป็นต้นไป
การเปลี่ยนแปลงก็จะเริ่มเกิดขึ้นอุณหภูมิจะเริ่มเกิดขึ้น
อุณหภูมิจากการตรวจสอบวันนี้
สูงสุดไต่ระดับไปที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียตในพื้นที่ภาคใต้
ส่วนบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางนั้นร้อนละอุ

ดังนั้นใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ต้องพกร่มแล้วก็หาอุปกรณ์กันแดดดีเพราะว่าแดดค่อนข้างแรง
การว่าวันนี้อุณหภูมินั้นจะสามารถไต่ระดับไปจุดสูงสุด
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง

แต่อย่างที่บอกเลยครับว่าหลังจากนี้จะมีสายฝน
จะมีเรื่องของกระแสลมมาดับอุณหภูมิความร้อน
โดยจากการคาดการณ์ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้
กระแสลมจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
เปลี่ยนแปลงอย่างไรเดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูนี่กันนะครับ
นี่คือกระแสลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกกลุ่มเมืองไทยของเราก่อนหน้านี้อ่อนกำลังอยู่
แต่ว่าตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดไปจนถึงวันที่สิบสามจะมีกำลังแรงขึ้น
แน่นอนส่งผลโดยตรงต่อสถานการณ์คลื่น
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งอันดามันตอนบนอ่าวไทยตอนบน

ดังนั้นใครที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังเรือเล็ก
ที่จะติดตามการพยากรณากาศก่อนออกเดินเรือทุกครั้ง
เพราะไม่ฉะนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้
มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเกิดขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกราฟิกต่อไปนี้
นี่เป็นกราฟิกแสดงความรุนแรงของกระแสลม
บริเวณที่มีพื้นที่สีแดงสีเหลืองคือบริเวณที่มีกระแสลมรุนแรง
จะสังเกตว่าตอนนี้ยังอยู่บริเวณปากอ่าวเบงกอ
หลังจากนี้เป็นต้นไปช่วงค่ำคืนค่ำคืนนี้จะมีการเลื่อนมาปกกลุ่ม
บริเวณฝั่งตะวันตกนะครับแถวอ่าวเบงกอตรงนี้
หลังจากนั้นวันเสาร์วันอาทิตย์ครับก็จะมีการเลื่อนต่ำลงมาปกคลุม
บริเวณพื้นที่อันดามันตอนบน
จะสังเกตว่ากระแสลมดังกล่าวนั้นค่อนข้างที่จะรุนแรงละทีเดียว
จึงสามารถให้จะทำให้เกิดคลื่นสูงเกิดขึ้นได้

ยังสามารถให้จะเหนียวนำเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอ
พัดเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรา
ซึ่งความชื้นเหล่านี้เองแหละครับถ้าหากมาปะทะกับแนวภูเขาต่าง
ปะทะกับกระแสลมก็สามารถให้จะทำให้เกิดการก่อตัวกลาย
เป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
บริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเราตกมากน้อยแค่ไหน

เป็นกราฟิกคำนวณ ปริมาณฝนที่จะเทลงมา
ตอนนี้กลุ่มฝนส่วนใหญ่อยู่บริเวณอ่าวเบงกอนะครับ
ศุกร์เสาร์จะสังเกตว่ามีการค่อยเริ่มเคลื่อนมาปกคลุม
บริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
หลังจากนั้นก็จะปกคลุมทั้งในพื้นที่ภาคอีสาน
ภาคกลางรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก

ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์
ดังนั้นการวางแผนการใช้ชีวิตการท่องเที่ยวเดินทาง

ยังทำให้อุณหภูมิในช่วงกลางวันยังคงร้อนละอุนะครับ

คาดการณ์ว่าจะมีฝนเริ่มเกิดขึ้น

ประมาณ สี่ถึงห้า องศาเซลเซียต

ไปต่างประเทศต้องตรวจสอบกันหน่อย

ทั้งในประเทศพม่าสปลาว

นอกจากบริเวณดังกล่าวนะครับในประเทศจีนหลายจุดนะครับโดย
เพราะบริเวณฝั่งตะวันออกใครไปต้องระวัง
ฮ่องกงเซี่ยงไฮในบริเวณหูหนานกวางตุ้งนะครับ

ใครไปญี่ปุ่นไปเกาหลีนะครับ
เกาหลีในระยะนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ
แต่ญี่ปุ่นตั้งแต่บริเวณเขตเซ็นไดซัปโปโรนะครับ

ใครไปก็ต้องระวังเรื่องฝนกันด้วย
มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับประเทศอินเดียครับ
ตอนนี้ บริเวณดังกล่าวต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดนะครับ

คาดการณ์ว่าไต่ระดับไปอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ
ดังนั้นใครต่อไปต้องระวังเรื่องของอุณหภูมิความร้อน

ฝนอาจจะตกหนักในบางพื้นที่
ในขณะที่บริเวณทางตอนล่างของประเทศไทยนะครับ

กัวลาลัมเปอร์นะครับรวมไปถึงในบริเวณเกาะสุมาตราทางตอนล่าง
แล้วก็ฟิลิปปินส์บางแห่งมีโอกาสการเกิดฝนกระจายตัวในระยะนี้

ติดตามข่าวสารบางพื้นที่เริ่มเกิดภัยพิบัติน้ำท่วมเกิดขึ้นนะครับ
ดังนั้นการติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องก็จะทำให้การท่องเที่ยวเดินทางนั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้น
นอกจากนี้เองต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วย
ส่งท้ายวันนี้นะครับกับเวลาละสินอดของพี่น้องชาวมุสลิมนะครับ
แล้วก็คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้นะครับ

ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
رمضان يا حبيب رمضان رمضان.

ส่งมันเกี่ยวกับชาวมุสสามารถปลอดภัย
เกี่ยวกับสนุกที่จะปำราณอินไทย
ใช้ผ่านทางนี้แล้วก็ยังได้
โปรดติดตามตอนต่อไป